ที่อุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์ไปชนกับรถหรูลัมโบกินี่
คุณผู้ชมไปดูภาพของความเสียหายกันหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าปากซอยนะฮะ
แล้วก็ดูสิรถจักรยานยนต์ขึ้นไปกาย
ลัมโบกินี่สีน้ำเงินเงาวับคันนี้เลยนะครับ
แล้วก็ รถหรูคันนี้เขาบอกเพิ่งจะถอยมาได้แค่สิบวันเองนะครับ
แล้วก็ถ้าป้ายทะเบียนสวยเนี่ย
เขาบอกประมูลป้ายทะเบียนมาด้วยราคา สาม ล้านบาท นะฮะ สาม ล้าน
พุ่งชนรถสปอร์ตหรูบนถนนประชาอุทิศ
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีพลเมืองดี
เขาแจ้งข่าวสารกันในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ว่ารถจักรยานยนต์พุ่งชนลัมโบกินี่อเวนทาดอร์นะฮะ
ผู้ขับรถลัมโบกินี่เป็นชาวจีนสองคน
ส่วนน้องคงขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาซ้าย
ก็มีการประสานงานกับ หนึ่งหกหกเก้า นะฮะสายด่วนของการแพทย์ฉุกเฉินเรียบร้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ
รถลัมโบกินี่สีน้ำเงินคันนี้นะฮะหมายเลขทะเบียนป้ายแดงนะครับ
รจุฬาแปดแปดแปดหก กรุงเทพมหานคร
จอดอยู่กลางถนนในสภาพกันชนหน้าซ้ายแตก

หมายเลขทะเบียน ห้า ถอถุงทอผู้เท่า สองเจ็ดห้าแปด กรุงเทพมหานคร
ก็สภาพนะฮะขึ้นไปก่ายกับรถลัมโบกินี่เลยนะฮะ

ก็คือเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนิ้วเท้าซ้ายแตก
เจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การปฐมพยาบาล
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนของคนขับรถสปอร์ตหรู
ก็ให้การบอกว่ารถลัมโบกินี่คันนี้ซื้อมาได้ประมาณสิบวันเองนะฮะ
แล้วก็เพิ่งจะจ่ายค่าทะเบียนประมูลไปในราคา สาม ล้านบาท
ซึ่งเจ้าของรถเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติ
ที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับ

เจ้าของรถได้ขับรถมาจากถนนเรียบด่วนรามอินทา
และกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยนะฮะ
แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาชนอย่างแรง
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์นั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
เบื้องต้นทางตำรวจสนวังทองหลาง
ก็จะสอบปากคำผู้ขับขี่ทั้งสองฝ่ายแล้วฮะ
ทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็รถลัมโบกินี่นะครับ
แล้วก็จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าว
เพื่อสรุปสาเหตุอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถทั้งสองคันตอนนี้ก็ต้องประเมินแล้วครับ
ประกันก็คงต้องมารับผิดชอบต่อไปถ้ารถลัมโบกินี่มีประกัน

แต่ละปีเขาทำประกันไว้หลายแสน ต้องจ่ายปีละหลายแสนนะฮะ
ทีนี้ถ้าได้รับความเสียหายประกันก็จะต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับ
แล้วก็รถคันนี้ในโลกโซเชียลก็บอกโอ้โห
ราคาเนี่ยถ้าเป็นมือหนึ่งป้ายแดง
นะฮะก็สามสิบแปดล้านไปจนถึงสี่สิบล้านบาท
โอ้ อืมราคาก็สูง
คิดจากราคาเบาถ้าอยู่รุ่นปี สองพัน

จะอยู่ที่ สามสิบแปดล้านห้าแสนบาท

นี่เขาก็มีการไปดูเรื่องของราคารถกันนะฮะ

ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะฮะ